ดูเหตุการณ์ทางใต้ก่อนนะครับนครศรีธรรมราชนะครับ
มีคนร้ายใช้ปืนบุกเดี่ยวไปจี้ชิงทองจากร้านทองนะฮะ
ได้ทองไปเนี่ยน้ำหนักทองคำนะฮะสี่สิบกว่าบาทนะครับ
ตอนนี้ยังจับไม่ได้นะครับทุกผู้ชมครับ
นี่มาคนเดียวฮะแล้วเวลาเหลือเฟือทีเดียวนะฮะ
เพราะว่าใช้ปืนเนี่ยขู่มาเลยนะฮะแล้วพนักงานเขาก็นี่ฮะ
พากันแบบเขาก็กลัวแล้วฮะมันปืนนะฮะ ก็พากันหนีเข้าไปข้างหลังก่อน
คนร้ายก็นี่ใช้ปืนจี้อย่างนี้แล้วก็กวาดทองไปเลยนะครับ
เลือกเส้นใหญ่ใหญ่ อืม ค่ำเมื่อวานนี้ เห็นไหมฮะ
นี่ครับเป็นห้างแห่งหนึ่งนะครับที่นครศรีธรรมราชนะครับ
ผู้ชายคนนี้คือตำรวจบอกถ้าดูจากลักษณะพฤติกรรมการก่อเหตุเนี่ย
เตรียมการมาเป็นอย่างดีเลยล่ะสวมหมวกไอ้โม่งมาเลยนี่
ดำแบบนี้เลยนะฮะ เอากระเป๋าสะพายมาด้วย
เอาปืนมาขู่พนักงานซึ่งมีผู้หญิงอยู่หกคนผู้ชายหนึ่งคนนะครับ
ทุกคนก็วิ่งหนีเข้าไปหลังร้าน แล้วคนร้ายก็ปีนข้ามเคาน์เตอร์
กวาดทองไปจากในตู้นะฮะเบื้องต้นได้ไปทั้งหมดเป็นทองคำนะครับ
น้ำหนักทองคำ สี่สิบ เส้นนะฮะ ขนาดเนี่ยปะปนกัน
ก็รวมแล้วก็สี่สิบกว่าบาทนะฮะมูลค่าก็ล้านกว่าบาทนะครับ
แล้วก็วิ่งหนีไปทางด้านหลังห้างนะครับแล้วไปปีนกำแพง
หนีไปอย่างรวดเร็วนี่จังหวะตรงนี้นะฮะออกประตูด้านหลังห้างไปนะครับ
นี่คนแถวนี้เขาก็หลบกันนะฮะ ผ่านลานจอดรถไป
คือวิ่งแบบไปปีนกำแพงของห้างออกไปอีกนะฮะ
ซึ่งพฤติกรรมตรงนี้เนี่ยนี่ทุ่มยี่สิบเจ็ดนาทีเมื่อวานนี้ตำรวจบอกแสดงว่าวางแผนมาเป็นอย่างดี ค่ะ
คงจะจอดรถเอาไว้หลังกำแพงนะฮะเสร็จแล้วก็มุ่งตรงไปตรงนั้นเลย
ที่เกิดเหตุนะครับเป็นร้านทองเยาวราชกรุงเทพ
อยู่ที่ชั้นหนึ่งในห้าง แห่งหนึ่งนะฮะที่อำเภอทุ่งสงศ์จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ
นี่ที่ห้างโลตัสนะฮะห้างร้านทองเยาวราชกรุงเทพนะครับ
ท้องที่สพทุ่งส่งนะครับ หลังเกิดเหตุตำรวจก็มานะครับ
พนักงานของร้านยังตกใจกันอยู่นะครับบอกกำลังนับเงินอยู่ในเคาน์เตอร์
เพื่อเตรียมปิดร้านเมื่อวานนี้ค่ำคนร้ายมาถึงก็เอาปืนขู่มาเลยนะฮะ
ตำรวจก็มาเอาพวก นิ้วรอยนิ้วมือแฝงรอยพื้นรองเท้าต่างๆนะครับ
ในที่เกิดเหตุเก็บเอาไว้ตรวจพิสูจน์ก่อนนะครับเผื่อจะเจอผู้ต้องสงสัยนะครับ
กำลังเร่งติดตามตัวกันอยู่นะครับกล้องวงจรปิดก็อย่างที่เห็นนะฮะ
ลงพื้นที่ไปเนี่ยพอไล่กล้องวงจรปิดไป คนร้ายนี่ตอนมานะฮะ
มาจากทางกำแพงด้านหลังห้างนั่นแหละครับ สิบเก้านาฬิกายี่สิบห้านาที
ใส่ชุดที่ก่อเหตุเข้ามาเลย เลือกตอนค่ำเมื่อวานเลยนะฮะ
จังหวะนั้นก็เดินปรีไปที่ร้านทองผ่านลานจอดรถ มีกระเป๋าสะพายมาเลยนะครับ
เดี๋ยวจะมีจังหวะที่คนร้ายเนี่ย ล้วงปืนออกมาจากกระเป๋า
นี่พอมาถึงร้านทองนี่ใกล้ๆนี่เห็นไหม เอามือนี่เตรียมละ มี
มีลูกคงลูกค้าแถวนั้นที่เขายังเดินซื้อของอยู่นะเขาก็เดินผ่านไป
พอไปถึงตรงร้านทองตรงนั้นนะครับก็ล้วงปืนขึ้นมาแล้วก็เอาปืนขึ้นมาขู่พนักงาน
จังหวะตรงนี้แหละครับทุกผู้ชมครับนี่ พนักงานก็ หลบหนีเข้าไปด้านหลังเคาน์เตอร์ก่อน ค่ะ
คือปืนจริงปืนปลอมก็ไม่รู้ยังไงก็ต้องเอาความปลอดภัยไว้ก่อนนะฮะ ใช่ค่ะ
คนร้ายก็ก่อเหตุกวาดทองไปณขณะนี้ยังจับไม่ได้นะครับ
แต่ตำรวจเชื่อว่าคนร้ายเนี่ยวางแผนมาเป็นอย่างดีนะครับกำลังเร่งติดตามจับกลุ่มตัวอยู่
แต่ได้ทองคำไปเยอะเลยนะคะ ช่วงนี้ทองแพงด้วยทองรูปภัณฑ์บาทหนึ่งสามหมื่นสองกว่าแล้วอะใช่ฮะ
แต่เอาไปปล่อยที่ไหนก็ยากอะผมว่านะเอาไปเยอะขนาดนี้นะ